มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับคุณผู้ชมครับของดีทีเด็ดของเราในวันนี้นะฮะ
จะพาไปที่ศาลเจ้าแม่นมสาวบนเกาะนมสาวอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
สารแห่งนี้ฮะชาวบ้านชอบมาสักการะท่านโดยเฉพาะชาวประมง
เพราะก่อนจะออกเรือไปหาปลาเนี่ยพวกเขาต้องไปไหว้ท่านกันก่อน
ถูกต้องนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยนะฮะมาบอกว่า
หากอยากขอพรจากท่านสำเร็จจะต้องแก้บนด้วยการซื้อเสื้อชั้นในผู้หญิงไปถวายนะครับ
แต่เพราะอะไรนั้นต้องไปชมครับ

ความเชื่อการบนบานเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
เป็นปรากฏการณ์นอกเหนือธรรมชาติที่ยากแก่การอธิบาย
บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมาจนเป็นตำนาน
อย่างเช่นของดีทีเด็ดวันนี้
ตำนานศาลเจ้าแม่นมสาวแห่งเกาะนมสาว
ตำบลสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้ครับ
เจ้าแม่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากแต่ว่าหลวงแกให้ปุ๊บเนี่ยสมปรารถนาหมด
โอ้ยกมือไหว้ทุกวันวิ่งพามันยกมือไหว้ขอลาภขอพร
เขาบอกว่าเขามาขอพรบนบานเจ้าแม่ไว้สำเร็จเขาก็เลยกลับมา
ศาลเจ้าแม่นมสาวแห่งนี้ครับ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวประมงและชาวบ้านในพื้นที่
ใครจะออกเรือหาปลา เจ็บไข้ได้ป่วย อยากมีลูก ก็มาบนครับ
สมหวังก็มาแก้บนกัน
ซึ่งส่วนใหญ่บอกกันว่าไม่พลาด
พอสมหวังแล้ว ก็มักจะมาแก้บนด้วยเครื่องใช้ของผู้หญิง
แต่ที่นิยมกันมากๆก็น่าจะเป็นเสื้อยกทรง
เล่ากันว่าศาลเจ้าแม่นมสาวชอบ
ซึ่งปัจจุบันเมื่อมีผู้มาแก้บนเยอะๆก็จะมีลูกหลานที่ยากไร้มาขอลาเพื่อนำไปใช้เป็นจำนวนมาก
หากมาที่ศาลในปัจจุบันนี้
จะไม่มีให้เห็นเยอะๆเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ

เอาเสื้อยกธงมาถวาย ศักดิ์สิทธิ์มากสมัยก่อนปากน้ำเขามีงานเจ้าแม่นะก็ต้องมีเรือมาแห่ล้อมไปมีเทิงมีกองมาตีไปไปที่ปากน้ำปานน่ะโดยมากเขาจะขอลูกคนแต่งงานกันสี่ปีห้าปีไม่มีลูกเลยอะพอเดือนสองเดือนก็มาลุงหนูได้ลูกสมปรารถนาอะไรหมอเช็คแล้วหนูมีลูกแล้ว ก็ส่วน
ใจสงสัยจะเป็นเรื่องแฟนเรื่องอะไรพวกนี้มั้งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรัก
พึงเนี่ยเป็นคนจังหวัดประจวบ
มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อยมโดย
พระเจ้าแมงรายจากเพชรบุรีนะครับ

ก็ไปเจอ เห็นลูกสาวตาบ้องไล่

ก็ชอบให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอ

พระเจ้ากงจีนมาจากเมืองจีน
ก็เห็นพระเจ้ากรุงจีนว่าลูกสาวบ้านนี้สวยก็
ชอบให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอ
เพอนัดขันหมากมาวันเดียวกัน

ทำไมไม่ปรึกษาหารือ

ยายลำพึงก็โมโหต่างคนต่างโมโห

ขว้างไปทางทิศเหนือ กลายเป็นเกาะนมสาวในปัจจุบัน
อีกซีกหนึ่งขว้างไปที่ทางทิศตะวันออก
กลายเป็นเกาะนมสาวจังหวัดจันทบุรีครับ
ส่วนศาลเจ้าแม่นมสาวเล่าว่า
ปู่ย่าตายายเห็นลำแสงบนเกาะนมสาวบ่อยๆ
เป็นแสงที่สวยงามมาก
จึงเชิญร่างทรงมาณจุดที่มีลำแสง

จุดนี้เป็นจุดที่แม่นางยมโดยได้สิงสถิตอยู่
ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาจึงร่วมกันตั้งศาลขึ้น
เป็นศาลเจ้าแม่นมสาวจวบจนปัจจุบันนี้ครับ
เดิมทีเขามีก็คือหลังคาเป็นสังกะสี

ปัจจุบันประมาณสักสิบกว่าปีแล้ว
เป็นโครงสร้าง กระเบื้อง

ก็ชาวประมงเขาก็เรียอะไรยกัน

คือชาวบ้านตรงนี้ตรงเขาเรียกชาวบ้านผู้น้อย ได้หินไปก่อทำเขื่อน

หินที่เกาะนี่แหละครับศักดิ์สิทธิ์มาก
ไปขอทำเขื่อนก็คือไม่เกินจากสองอาทิตย์
ก็สาเหตุไม่รู้ว่าเป็นอะไรตาย
ตอนหินก้อนนั้นกลับมาคืนก็เสียชีวิต

แล้วก็เอามาคืนอุทยานให้เจ้าที่อุทยานเพื่อเอามาคืน
เขาคงเจอกับตัวเขาเองเข้าฝันอะไรแบบนี้

แล้วใส่กล่องแล้วก็ส่งไปรษณีย์มา
แล้วก็ฝากให้เจ้าที่มาคืนที่เกาะนี้
และหากว่ากันด้วยตำนาน
ตำนานคือเรื่องเล่าขานที่มีมาแต่อดีต
เปรียบได้เหมือนเครื่องมือที่ช่วยถ่ายทอดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์
ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต
ความคิด ความเชื่อของคนในแต่ละยุค
ความเป็นจริงจะเป็นเช่นไรไม่อาจสืบทราบได้
แต่ที่รู้และสำคัญไปกว่านั้นคือ
การที่เรามีจุดยึดเหนี่ยวจิตใจแล้ว
นั่นหมายความว่าต้องยึดมั่นในความดี
ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรด้วยนะครับ
สิ่งที่เราหวังจะได้สมหวัง
สุดท้ายมีแต่เรื่องที่แอบเล่ากันว่า
เคยมีคนมาแก้บนด้วยนายรำ
หรือผู้รำที่เป็นผู้ชายแทนนางรำด้วยนะครับ
ซึ่งเขาเชื่อกันว่าศาลเจ้าแม่นมสาวชอบที่สุด
อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจส่วนบุคคลนะครับ

เขาก็ต้องมีเขาอยากมีนางรำก็ต้องมีนายรำ เอ้า

มูไนท์นะครับมีแขกรับเชิญของเรารออยู่แล้วนะครับ
เขาจะมากับโครงการใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน